เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคน
ช่วงสุดท้ายของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้

ช่างแบงค์จะมาสอนศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง

ที่เหล่านักเตะทีมชาติไทยเขาตัดกันในตอนนี้

ผมไม่เคยจับกรรไกรและปัตเตอร์เลียนมาก่อนเลยในชีวิต
วันนี้เราจะทำอะไรให้น้องแน็ตดีฮะทรงไหนดีครับ
เดี๋ยวจะตัดทรง เหมือน undercut ครับตัดนี้ undercut
Undercut นักเตะทีมชาติไทยที่ตัด undercut นี่ใครบ้าง?

เกิกฤทธิ์เราจะมาตัดทรงเกิกฤทธิ์ทวีการกันนะครับ

เดี๋ยวเราแนบผมแบ่งผมก่อนนะครับ

ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สะกิดนิดเดียวอย่าขยับเยอะยิ่งขยับเยอะมันยิ่งใหญ่ นั่นนะพี่

ต้องทำลายดาวได้ นี่คือ

ดีเลย
อ่า

มันบางลง

ปลายๆนั่นแหละ อะ

เนอะอย่างนี้ปึ๊บ ครับ อ่า

บาท น่า
อืม ปึ๊บ

โอ้โหก็ผ่านไปหลายขั้นตอนแล้วนะฮะ

แต่ว่าต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการกัน นะการ
ซึ่งต้องเชี่ยวชาญจริง

ต้องเป่าลูกโป่ง นะฮะแล้วต้อง ใช่ครับ

แล้วก็และอย่าให้ลูกโป่งแตก

เอาแว็กใส่มืออย่างนี้แล้วก็ยี ครับ

นะครับ ครับผม แล้วก็เสยไปเลยข้างในหมด ใช่พี่ เสย

ชิดข้างหลังโอเค เรียบร้อย

ออกมาก็ รายละเอียดเยอะมากเลยนะ

อาชีพไหนก็แล้วแต่ก็ต้องใส่ความตั้งใจ

ใช่ครับ แต่ทั้งหมดก็คือต้องฝึก

และนี่คือทั้งหมดนะครับของเชียร์บอลไทยกับซิโก้สัปดาห์นี้ครับ

ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเฟซบุ๊คของเรานะครับ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ตามด้านล่างนี้ครับ
พบกันใหม่วันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีช่อง
รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ไทยแลนด์ สู้ไป สู้ เพื่อชัยชนะจะสู้ไปด้วยกัน เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย